โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ภักษาให้ภาระพอไปได้มั้ยพี่

ก็ก็ ผมขอใช้คำว่า

เป็นไปในทางที่ดีกับกับเสือดำและ

แต่ละท่าน จำเลยแต่ละคน
สารท่านตัดสินลงโทษเท่าไหร่

จากทางศาลท่านจะจะดีกว่าครับเพราะว่าผมผมก็อาจจะ ขอให้เป็นหน้าที่ของศาลดีกว่านะครับ
เรื่องเรื่องการให้ข้อมูลนะครับว่าแต่ละแต่ละคนจะโดนลงโทษเท่าไหร่นะครับ
แสดงว่าเอกสารที่เราเตรียมไว้เพื่อสู้คดีอันนี้รัดกลุ่มค่อนข้างมากใช่ไหมฮะ
ผมก็ใช้คำว่าวันนี้ผมพอใจในระดับหนึ่งนะครับ
ในระดับหนึ่งแล้วก็ในส่วน จะ อุทธรณ์ต่อไปหรือยังไงเนี่ย
ขอไปปรึกษากับทางผู้บังคับบัญชาระดับสูงนะครับแล้วก็ ทาง ท่านอัยการด้วยนะครับผม
อยากจะบอกเรื่องใดกับคนไทยทั้งประเทศไหมครับ
เพราะว่ามีหลายคนติดตามคดีนี้อยู่ ก็ ผม ผมเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมนะครับ
แล้วก็เชื่อว่าเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
หลายหลายคนนะครับหลายคนนะครับทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมแล้วก็ทุ่มเทนะครับ
แล้วก็ มีความยึดมั่น ในจรรยาบรรณวิชาชีพนะครับ แล้วก็ วันนี้เราสามารถทวงความยุติธรรมนะครับ
ให้กับเสือดำที่ตายไปนะครับก็ ขอฝาก ขอ นำเรียนพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ
ที่ติดตามคดีนี้นะครับที่หลายๆคนบอกว่ามันจะมีมวยล้มต้นต้มคนดูหรือเปล่า
หรือว่า กฎหมายจะเอื้อมมือไปถึง ผู้ที่มีอำนาจทางการเงินไหม วันนี้ได้พิสูจน์แล้วครับ
สารท่านได้ทำให้กระจ่างแล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องรายละเอียดเนี่ย
ขอให้เป็นหน้าที่ของศาลนะครับที่จะให้รายละเอียดว่า ลงโทษเท่าไหร่ยังไงนะครับผม
พี่วิเชียรยังยืนยัน เลยใช่ไหมครับวันนี้หรือว่าพอใจ พอใจครับพอใจครับ
อ๋อครับจริงจริงนะครับทุกคนนะครับทุกคนเนี่ย
ที่มาทำงานปุ๊บทุกคนต่าง ยืนหยัดทั้งนั้นนะครับก็ก็
คิดว่าถึงไม่ใช่ผมหรือว่าเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ยก็ไม่ต่างกัน
นะครับผม เมื่อสักครู่ได้มีการพูดคุยกับคุณเปรมชัยใน
ห้องพิจารณาคดีบ้างไหมครับแล้วก็เหมือน ไม่ไม่ไม่ไม่
ครับไม่ได้ไม่ได้คุยกันครับพอดีผมเข้าไปทีหลัง
นะครับเพราะว่า ไปขอ
ญาตศาลเข้าไปฟังการพิจารณาฟังการตัดสินนะครับ ขอเรียนเรียนถามท่าน
บ้างครับท่านผอ ท่านผอ ครับก็ก็วันนี้ก็ถือว่าเรา เราได้ ได้ได้ฟังจากศาลศาลท่านได้ไต่สวนแล้วก็
ได้อ่านคำพิพากษานะครับ เราก็พอใจในระดับที่เรา
เราก็คาดว่าอาจจะน้อยกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับวันนี้ศาลตัดสิน
จำเลยที่หนึ่งนะครับอยู่ที่สิบ สิบหกเดือนนะครับ
สิบหก เดือนไม่รอลงอาญา นะครับก็ถือว่า ถามว่าสิบหกเดือน
มากไหมก็ถือว่าตามตามที่เราตั้งใจไว้เนี่ยก็คงจากคดีเก่า
ที่เราได้สืบเจาะมาแล้วก็มีคดีเก่าที่เป็นบทเรียนมาเนี่ย
ก็ยังไม่ถึงสิบหกเดือนวันนี้ศาลท่านตัดสินถึงสิบหกเดือน
ไม่ลงรอยาจำเลยที่สองเนี่ยก็เป็นนายยงโดดเครือก็อยู่ที่
สิบสามเดือน เอ่อสิบสามเดือนไม่รอลงอาญาเช่นกันนะครับ
ส่วนนางนาทีเนี่ยผู้หญิง อ่าศาลสั่งจำเอ่อไม่ไม่เอ่อ
จำคุกสี่ สี่เดือนนะใช่ไหม สี่เดือน สี่เดือน
แล้วก็ปรับหนึ่งหมื่นรอลงอาญาของคุณนาที
นะผู้หญิงนะครับ ส่วน นาย พรานแกะเนี่ยนายธานี
นะครับพันแกะนายธานีเนี่ย สองปี สิบเจ็ดเดือน นะครับ
ในรายละเอียดเนี่ยศาลท่านอ่านยาวมากนะครับ
แต่ว่าสรุปก็ที่ชัดเจนก็คือ

ผมอยากให้ให้สื่อมวลชนรอ
เอกสารของศาลที่จะนำแจกพวกเราอีกที
มันมี ยิบย่อยมากแล้วก็เราอาจจะพูดไม่ตรงกับประเด็น
แล้วก็ทางศาลเองแล้วก็ทางกรมชาก็กำชับมาว่า
ในส่วนที่ให้สัมภาษณ์ได้ก็เอาเฉพาะที่เป็นสาระสำคัญเท่านั้น

หรือว่าเราจะเกี่ยวข้องกับในชั้นอุทธรณ์ต่อไปเนี่ย
เราก็ต้องแก้อุทธรณ์ต่อเพราะฉะนั้นในส่วนนี้
เราขอสัมภาษณ์ในส่วนที่ศาลท่านตัดสินเรื่องการลงโทษมา

เดี๋ยวรอรายละเอียดจากศาลอีกทีนะครับคนไทยเฝ้าดูเฝ้ารอดูคดีนี้ค่อนข้างมาก
ก็ฝากคนไทยกำลังใจทุกคนกับกระแสการอนุรักษ์เนี่ย
ถูกทำลายมาเยอะเยอะพอสมควรแล้วแล้วก็ควรจะหยุดได้แล้วนะครับ
กระแสการอนุรักษ์วันนี้ก็คงที่จะเป็นบทเรียนไม่ว่าจะเป็นคดีหมีขอ
แล้วก็คดี ย้อนตั้งแต่อดีตมาตั้งแต่
ราชการไปล่าสัตว์ป่าแล้วเฉพาะคดีสุดท้ายนี้ก็ถือว่าอยากจะ
ให้สังคม รับรู้แล้วก็กำลังใจส่วนหนึ่งที่ส่งให้กับเจ้าที่ผู้พิทักษ์ป่าทุกคนนะครับ
เราก็น้อมรับตรงนี้แล้วก็ดีใจในกำลังใจทุกคนที่ให้มา
นะครับก็ฝากขอบคุณทุกคนด้วยครับ
ฟ้องแพ่งผมเรียนนะครับฟ้องแพ่งวันนี้ศาลตัดสินก็ถือว่า
เราเราเราถือว่าวันนี้เรา เราได้ได้รับโอกาสจากศาลศาลปรับแพ่งสองล้านนะครับ
สองล้านบาทนะครับถือว่าจริงผมก็ไม่ตั้งถึงขนาดนั้น
แล้ววันนี้ศาลให้ชดใช้ จำเลยที่หนึ่งและที่สี่ร่วมกันเนี่ย
ต้องชำระ ในคดีแพ่งที่ฟ้องไปทั้งหมดเนี่ยสองล้านบาทครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป